เนี่ยเฮ้ยอะไรวะขึ้นไป เนี่ยดูแล้วมึง เฮ้ย
ที่กูจะคล้องมัน เออ แล้วนัดถึงไหนล่ะ

แล้วมันกินสีไหลถุงมา อ่า น่าจะโดนโดน อ่าผมว่า เย็ด ปล่อยนะ อะปล่อย ครับ เดี๋ยวไปใส่นอกอะ อะ ถุงถุงถุงถุงถุง เดี๋ยวเดี๋ยวท่านแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ครับ ไปหนูปากเลยไม่เป็นไร เออโดนครับ ไปหลังนะ ตัวน้อยจัง
โอ้เขาจะกินสิน ดงเขาจะกินสินดงเลย

ไอ้ม่านตรงนี้มันด้านท้ายพอดี เอาเปิด มันนะ ออกแล้วนะ หยอดไปที่ หัวมันมองอะไรอย่างเงี้ยนะ
One.

บ๊ายบายครับ
เหนื่อยแล้ว
อ๊ะทำไมงูมันเข้าบ้านสองตัว
ขอบคุณค่ะ